สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผม
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้หลายพื้นที่ยังคงได้
ชุ่มฉ่ำกับสายฝนนะครับแล้วก็มีบางพื้นที่
การว่าตลอดค่ำคืนนี้คงจะต้องเจอฝน
ตกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
และแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาจากฝนที่ตกหนักตกนานแบบนี้

โดยเฉพาะเรื่องของดินโครนถล่มนั่นเองครับ

มีการวิเคราะห์มีการประเมินพื้นที่ที่จะเกิดเหตุการณ์ดินถล่มจุดไหนบ้าง
จะเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่หรือไม่

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
พื้นที่เหล่านี้เองก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกหนักนะครับ
จึงทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดดินถล่มในระยะนี้
มีพื้นที่ไหนบ้างมาติดตามกันดีนะครับ
บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะครับก็คือบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นมีหลายจังหวัดเลยทีเดียว
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
มีหนึ่งจังหวัดก็คือบริเวณจังหวัดตราด
พื้นที่เหล่านี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้ถ้าหากเรามาวิเคราะห์ภาพรวมสถานการณ์
การเกิดดินคนถล่มตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
พบว่ามีทั้งหมด สิบห้า จังหวัด
ที่เป็นพื้นที่ที่ซุ่มเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม
โดยถ้าหากเรามาวิเคราะห์ข้อมูลจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ
พบว่าพื้นที่เหล่านี้คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า ล้านไร่
เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกันยายน

ประกอบไปด้วยจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเชียงใหม่ตากเชียงรายครับ
ช่วงตุลาคมถึงมกราคมปีหน้า
ประกอบไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาภูเก็ตระนอง
ชุมพร พังงา และพัทธรุง รวมไปถึงบริเวณจังหวัดตรังนะครับ
อกจากนี้พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าถ้าหากเกิดแล้วก็อาจจะเกิดรุนแรงหน่อย
ก็คือในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชกาญจนบุรีภูเก็ตสงขลาและชุมพรครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียง
ต้องระวังเรื่องของตลิ่งพังลุมยุบ

ครอบคลุมจังหวัดปฐุมธานีอายุทยา
และอาจจะยาวไปถึงบริเวณจังหวัดชายนาฏ
โดยถ้าหากบ้านใครมีฝนตกหนักตกนานครับมีโอกาสเกิดดินถล่ม
โดยพบว่าถ้าหากตกมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากครับ
ถ้าหากตกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร
ก็จะทำให้ชั้นดินบางแห่งอาจเกิดการไหลแล้วก็ถล่มลงมา
และถ้าหากตกต่อเนื่องสะสมหลายวัน
จนมีปริมาณน้ำฝนสะสมมากกว่า สามร้อย มิลลิเมตร
อาจจะทำให้เกิดดินถล่มอย่างหนักเกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นข้อมูลที่ให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อม
รับมือกับภัยที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว
จะนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ
ที่สำคัญติดตามพยากรณากาศแล้วก็ประกาศเตือนภัย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ